เดี๋ยวไปตามเรื่องของกราดยิงชิงทองที่ลบบุรีก่อน
ระหว่างนี้ก็พูดคุยทักทายกันมากันแล้วกันนะครับ

ใช่ค่ะคุยกันมาได้เหมือนเดิมนะคะผ่านทางไลน์ของไทยรัฐค่ะ
เอาไปดูเรื่องของนายประสิทธิชัยเขาแก้วนะครับ
หรือว่าในกอล์ฟอดีตผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผู้ต้องหากราดยิง
แล้วก็ชิงทองไปจากร้านทองออโลล่าที่ห้างโรบินสันลบบุรีนะครับ
ก่อเหตุไว้เก้ามกราคมเสียชีวิตไปสามศพบาดเจ็บอีกสี่คน ค่ะ
เมื่อคืนนี้นะครับก็ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปแล้ว
ในช่วงของการฝากขังคืนนี้จะนอนในคุกเป็นคืนที่สองนะฮะ
วันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานทางตำรวจกองปราบนะฮะ
ชุดคอมมันโดชุดฮานุมานนะฮะชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ
นำตัวนายประสิทธิชัยไปฝากขังนะฮะฝากขังครั้งแรกเป็นเวลาสิบสองวัน
ระหว่าง ยี่สิบสาม มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์
ทางนายกริจกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เปิดเผยว่าวันนี้ก็ได้เข้าไปตรวจเยี่ยม
แล้วไปพูดคุยนายประสิทธิชัยในเรือนจำนะ
เพื่อแนะนำการใช้ชีวิตข้างใน
เบื้องต้นพบว่านายประสิทธิชัยเริ่มมีการปรับตัวในเรือนจำได้บ้างแล้ว
แล้วก็กินอาหารได้เป็นอาหารของเรือนจำนะครับ
แล้วนายประสิทธิชัยก็บอกนะครับบอกว่า ขอยอมรับกรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้
แต่ก็เป็นห่วงเรื่องอารมณ์ร่วมของผู้ต้องขังรายอื่นที่อยู่ด้วยกัน
ที่อาจจะไปลอบทำร้ายเขาตอนเขาเผลอ
นี่ฮะ นี่ท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้เปิดเผยเอาไว้นะครับ ค่ะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้แยกห้องนะครับ
ให้นายประสิทธิชัยแยกไปไว้ที่ห้องสิบเอ็ด
เป็นห้องผู้ต้องขังสูงอายุ ซึ่งเป็นแดนแรกรับ
แล้วก็มีผู้ต้องขังใหม่ที่เป็นนักโทษชั้นดีอีกสองคนเนี่ย
เป็นพี่เลี้ยงดูแลนี่นะครับเมื่อช่วงเช้า
พ่อกับแม่แล้วก็ภรรยาของนายประสิทธิชัย
มาเยี่ยมที่เรือนจำนะครับก็ซื้อของจากร้านค้าสวัสดิการ
ผู้ต้องขัง ฝากเยี่ยมเข้าไปนะครับ
ก็ดูแล้วก็อาจจะทำให้สภาพจิตใจดีขึ้นบ้าง
อันนี้ท่านผบเรือนจำพิเศษกรุงเทพบอกนะครับ
แล้วเขาก็จะมีการตรวจสอบระดับความเครียด
พบว่านายประสิทธิชัยไม่มีอาการเครียดมากนัก
นักจิตวิทยาของเรือนจำจะมาประเมินสภาพจิตใจทุกวันนะฮะ
แล้วก็จะทำแบบประเมินสภาพจิตใจความเป็นอาทยากรด้วยนะ ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องจัดกลุ่มประเภทในการเฝ้าจับตาดูพิเศษ
ว่าผู้ต้องขังคนนี้อยู่ในกลุ่มประเภทแบบไหน
จะได้คัดกรองนะฮะเพราะว่าจากแดนแรกรับ

นี่นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไป
แต่ว่าคืนนี้เป็นคืนที่สอง
นายประสิทธิชัยก็บอกกับทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
บอกว่าขอรับกรรมที่ก่อเอาไว้
แต่เป็นห่วงว่าตอนที่อยู่ในเรือนจำ
ผู้ต้องขังคนอื่นที่เขาอาจจะรู้ข่าว
แล้วก็มีอารมณ์ร่วมกับข่าวโกรธแค้น
ในตัวนายประสิทธิชัย จะมาลอบทำร้ายเขาตอนเขาเผลออย่างเงี้ย

ถึงแม้ว่าตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาจะอยู่ในเรือนจำ

แต่ว่าหลายคนยังข้องใจสงสัย
คำให้การของผู้ต้องหารายนี้หลายเรื่องนะคะ
เพราะว่าหลายเรื่องมีความย้อนแย้งกันอยู่
โดยเฉพาะการแถลงข่าวที่จบไปเมื่อวาน
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตหลายอย่าง
อันนี้ไม่ได้กล่าวหาทางครอบครัวเขานะคะ
แต่เป็นการตั้งข้อสังเกตที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ
เหตุการณ์นี้คนในครอบครัวของในไอซ์
รู้เห็นด้วยหรือไม่
ทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตไปที่บ้าน
ของครอบครัวในกอล์ฟเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นครอบครัวของภรรยาพ่อตาแม่ยาย

ไปอยู่บ้านพ่อตาแม่ยายอยู่กันสี่คน
มีตัวในก๊อฟผู้ต้องหามีตัวภรรยา
แล้วก็พ่อตาแม่ยายอยู่บ้านหลังนี้ซะเป็นส่วนใหญ่ ครับ
พอไปเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราไปถึงบ้านเลยอยู่ในอำเภอเมือง
จังหวัดลบบุรีที่ตำบลป่าตานนะคะ

ก็ไปเจอพ่อตาของนายประสิทธิชัยนะคะ
พ่อตาเขาก็หงุดหงิดทีมข่าวพอสมควรนะคะ
ก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคดีที่เกิดขึ้น

ไม่ขอชี้แจงอะไรกับสื่อทุกกรณี
ยืนยันว่าจะฟ้องคนที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ให้ร้ายทางที่ไม่ดีกับครอบครัว
เพราะครอบครัวไม่ได้รู้เห็นอะไรกับเหตุการณ์นี้เลย
เรื่องเงินทองทางบ้านมีฐานะอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่แล้ว

ไม่ได้มีปัญหากู้หนี้ยืมสินอะไรกับใคร
ดังนั้นขอไม่ให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็โชคดีไปเจอจังหวะที่พ่อตาแม่ยายของนายประสิทธิชัยผู้ต้องหากำลังจะออกจากบ้านพอดี
ก็เลยเนี่ยเป็นจังหวะที่ไปถึงเขาก็เลยปิดประตูแบบนี้นะคะ
คือก็เข้าใจแล้วครับว่าในช่วงเวลาแบบนี้ก็คงจะมีความเครียดกันทุกคนนะฮะ
เพราะว่านายประสิทธิชัยที่ก่อเหตุเอาไว้ก็โหดเยี่ยมเหลือเกิน ใช่
กราดยิงชิงทองไปเนี่ยเสียชีวิตไปสามศพบาดเจ็บอีกสี่คน
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า คนก็จะอดมองไม่ได้ใช่ไหมว่า จะเป็นพ่อตาแม่ยาย หรือว่าภรรยาก็แล้วแต่
เนื่องจากนายประสิทธิชัยเนี่ยเอารถจักรยานยนต์ของพ่อตาไปใช้ก่อเหตุ ใช่ค่ะแล้วก็เอาปืนของพ่อตัวเองไปใช้ในการก่อเหตุ
แล้วก็ ลักษณะการเดินการอะไรแบบนี้หลายคนก็เลยสงสัยว่าคนที่ใกล้ชิด กับนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ย ก็น่าจะพอสังเกตเห็นได้ว่า คนร้ายตามภาพในกล้องวงจรปิดมันคล้ายกับนายประสิทธิชัยมากขนาดไหน ครับอ่าครับอืม
เพราะหลังก่อเหตุเนี่ยสิบสามวัน สิบสามวันที่เป็นข่าวไม่เคยเว้นวันเป็นข่าวแทบจะทั้งวันใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าหลังก่อเหตุก็นำรถจักรยานยนต์ของพ่อตา
ที่ใช้ในการก่อเหตุไปคืนพ่อตาด้วยไง
ถ้าเกิดดูจากการเปรียบเทียบรถจักรยานยนต์ก็น่าจะเอ๊ะบ้าง

คือที่เขาตั้งข้อสังเกตเขาไม่ได้หมายความว่า
รู้เห็นเป็นใจในการร่วมวางแผนหรือว่าลงมือ ค่ะ

แต่หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ย
จะรู้ไหมว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้ว

แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลหรือไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่

ใช่อันนี้คือสิ่งที่คนสงสัย
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวเขาด้วยในมุมนั้นนะครับ
ทีนี้ในส่วนของภรรยาของนายประสิทธิชัยนะครับ

อายุในสามสิบเก้านะครับเขาก็มีภรรยา

หญิงสาวที่อายุยังไม่เยอะนะฮะ
น่าจะสักประมาณสามสิบแล้วมั้งนะครับ
ครูปอยเป็นครูเหมือนกัน เป็นครูด้วยนะครับ
ก็มีคำถามขึ้นมาทันทีว่าแล้วตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนยังไง
เมื่อเช้าก็มีรายงานข่าวว่าไปเยี่ยม
สามีที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าตอนนี้ครูปอย
ภรรยาของนายประสิทธิชัยตัดสินใจ
ลาออกจากโรงเรียนที่สอนหนังสืออยู่ที่ลบบุรี
แล้วนะครับเขาอยู่คนละโรงเรียนนะฮะ
นายประสิทธิชัยเนี่ยเคยเป็นผอโรงเรียนแห่งหนึ่งที่สิงห์บุรี
ครูปอยเป็นครูอยู่ที่โรงเรียน
อาชีวะแห่งหนึ่งที่ลบบุรีนะครับ
วันนี้โรงเรียนที่ครูปอยสอนหนังสืออยู่

ทีมข่าวธรรมรัฐทีวีก็ตรวจสอบไปนะครับ
ทางผู้บริหารของโรงเรียนยืนยันว่าครูปอย ที่เป็นครูอัตราจ้างสอนวิชาคอมพิวเตอร์ ลาออกแล้วนะฮะ
ลาออกทันทีหลังจากที่สามีถูกจับกลุ่มในคดีนี้นะครับ
ทางสถาบันสถานศึกษาก็ไม่สามารถติดต่อได้เหมือนกัน
เพราะว่าพอมายื่นหนังสือลาออกแจ้งเรื่องลาออกก็เขาก็ไปเลย
ทางผู้บริหารสถาบันบอกว่าก็ไม่ได้คุยกันไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แล้วครูปอยเขาอยู่ที่บ้านเขาเขาไม่ได้มีบ้านพัก ในสถาบันนะฮะ
เพื่อนร่วมงานของครูปอยบอกว่าถ้าจะพูดถึงลักษณะนิสัยใจคอของครูปอยแล้วเป็นคนอัธยาศัยดี
ไม่มีปัญหากับใครนะเพื่อนร่วมงานรักทุกคนนะครับ
แต่ก็ไม่เคยมาระบายเรื่องปัญหาชีวิตคู่อะไรให้ฟังนะ ใช้ชีวิตก็ปกติไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ ฟุ่มเฟือยหรูหราใช้ของแบรนด์เนมแบบตามข่าวที่ออกมาไม่ใช่
ก็ดูเรียบง่ายไม่ได้อู้ฟู้อะไรนะครับแล้วก็ไม่มีใครรู้เรื่องจริงในเรื่องนี้เท่ากับครูปอยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับการก่อเหตุของสามี
ที่ผ่านมาสามีจะมีปัญหาเครียดอะไรยังไงครูปอยก็ไม่เคยมาเล่าให้กับทางโรงเรียนฟังให้กับเพื่อนๆฟัง ครูปอยจะรู้เห็นเป็นใจจะ มารู้หลังสามีไปก่อเหตุ หรือไม่รู้อะไรยังไงที่โรงเรียนบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับแล้วก็ลาออกไปที่อื่น
ปีหกศูนย์กลับมาสมัครงานที่โรงเรียนอีกครั้งคราวนี้มาสมัครตำแหน่งครู
ระหว่างที่เป็นครูฝึกหัด ได้สอบบรรจุเป็นลูกจ้างประจำนะครับ
มีฐานเงินเดือนตอนนั้นหมื่นแปด เป็นครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์
ปีหกศูนย์ได้ไปเป็นครูพิเศษไปสอนอาชีพให้กับผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำกลางลบบุรีด้วย
แล้วสองปีที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการสอบนะฮะ
แล้วก็ได้เป็นครูนะครับบรรจุเป็นครูที่นี่นะครับ
แต่ยังไม่ได้วิทยาฐานะอะไรนะครับ ทุกสี่ปีเนี่ยต้องรอการต่อสัญญา
ยังเป็นครูอัตราจ้างอยู่ ลูกศิษย์ที่เคยเรียนหนังสือ
ครูปอยเคยสอนหนังสือเนี่ยนะฮะบอกว่าครูปอยเป็นครูที่จิตใจดีสอนสนุกนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วครูปอยลาออก ลูกศิษย์ก็ยังไม่ทราบเรื่องเหมือนกัน

เรารู้ไหมว่าครูปอยเขาลาออกไปแล้ว

ค่ะในส่วนของครูปอยภรรยาของนายประสิทธิชัยผู้ต้องหา
เนี่ยก็ยังไม่ได้มีใครไปปรักปรำอะไรเขานะคะ

แต่ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลมาก็คือตัวภรรยาของนายประสิทธิชัยเป็นคนบอกเจ้าหน้าที่
ว่าทองคำที่ก่อเหตุชิงทองไปเนี่ยอยู่ที่บ้านของนายประสิทธิชัยอีกหลังหนึ่ง

ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าภรรยาของนายประสิทธิชัยเนี่ย
เป็นคนให้เบาะแสกับตำรวจจนนำมาซึ่งการจับตัวนายประสิทธิชัย
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้ได้ข้อมูลมาจากภรรยา
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้นำมาซึ่งความสูญเสียนะคะ
เสียชีวิตสามศพบาดเจ็บสี่คนนะคะ
ที่เสียชีวิตสามศพก็คือน้องไทตันอายุสองขวบ
หัวหน้ารอปภของห้างโรบินสันนะคะ
รวมถึงน้องกวางค่ะพนักงานสาวร้านทองออโรรานะคะ
ทางครอบครัวของน้องกวางบอกว่า
ไม่เชื่อในคำพูดของนายประสิทธิชัยผู้ต้องหา
ในวันที่แถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ครับ
ที่บอกว่าโอ้โหยิงน้องกวางสี่นัดเนี่ย
เป็นเพราะว่าถุงมือไปขัดที่ไกลปืน
ก็เลยต้องยิงไปสี่นัดลักษณะว่าไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนี้
ต้องเหนียวไกลซ้ำต้องสะบัดอะไรพวกเนี้ย อืม เออ
รวมไปถึงทางครอบครัวไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือก่อนหน้านี้ไปทำพิธีมาแล้วที่จุดเกิดเหตุ
แต่ไปทำพิธีเชิญดูวิญญาณอีกรอบหนึ่ง
ก็เพราะว่ามีคนใกล้ชิดบอกว่าฝันเห็นน้องกวาง ครับ
เนี่ยค่ะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ชายทั้งสามีนะคะ
ของนางสาวธิดารัฐทองทิพย์หรือน้องกวางพนักงานร้านทอง
ที่ถูกนายประสิทธิชัยยิงไปสี่นัดจนเสียชีวิตนะคะ
นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปจากวัดใหม่จำปาทองจังหวัดลบบุรี
อัญเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านเพราะว่ามีเพื่อนสนิทฝันถึง
บอกว่าน้องกวางยังไม่ไปไหนวิญญาณยังวนเวียนอยู่ในที่เกิดเหตุ
วางบอกว่าอยู่ในที่มืดกลัวอยากให้มาช่วย
หิวไม่ได้กินอะไรเลย
กายโยปัทวิงอธิเปสติทุโทเปตวิญญาโน จิรัทังวะกลิงคลัง โยมน้องกวางกลับบ้าน มามารับกลับบ้าน ยก คุณพ่อของน้องกวางค่ะร้อยเอกสุรกิจทองทิพย์
คุณพ่อบอกว่าทางครอบครัวเนี่ยนะคะ
พอได้ยินว่าน้องกวางไปเข้าฝันเพื่อนสนิทแล้วก็บอกเพื่อนสนิทแบบนี้
เลยตัดสินใจมาทำพิธีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก่อนหน้านี้ทำพิธีไปแล้วหลังเกิดเหตุหนึ่งวัน
แต่ครั้งนั้นอาจจะทำพิธีไม่สมบูรณ์
ดวงวิญญาณของน้องกวางก็เลยไม่ได้ตามกลับไป
กลับมาอีกรอบเพื่อความสบายใจของทุกคน
ก็ไปจุดทูปเทียนอธิษฐานบอกว่าให้กวางกลับเถอะ

คนในครอบครัวก็ทำตามความเชื่อแล้วก็เพื่อความสบายใจ
กวางน่าจะกลับออกมาออกมาจากวิญญาณออกมาจากที่จุดเกิดเหตุแล้ว
เพื่อนเขาฝันเหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่า
ยังยังทำพิธีครั้งแรกนะไม่ถูกต้องนะครับ
ก็ลูกเลยยังไม่ได้กลับบ้าน
ก็เลยมาทำพิธีใหม่ครับ ค่ะ
แล้วพ่อของน้องกวางก็ย้ำอีกรอบนะคะ
ว่า ไม่มั่นใจนะคะ สิ่งที่นายประสิทธิชัยผู้ต้องหา ครับ
ให้สัมภาษณ์กับทางผบตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในการแถลงข่าว
ว่ามันเป็นลักษณะอย่างนั้นจริงเชื่อว่านายประสิทธิชัย
จงใจตั้งใจกระหน่ำยิงใส่น้องกวางอะค่ะ
คุณพ่อบอกว่าหลังจากจับตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะคะ
มีแม่ครัวคนนึงที่มาช่วยงานศพน้องกวาง
บอกว่านายประสิทธิชัยผู้ต้องหา
เคยเดินทางไปที่งานศพของน้องกวางด้วยนะคะ

ระหว่างนั้นยังใช้ชีวิตตามปกติอยู่อะ
ในคืนที่สองของงานศพน้องกวาง

ว่านายประสิทธิชัยไปงานศพ
แล้วก็มอบเงินให้กับคุณยายน้องกวางครับ
แล้วก็ออกไปบอกว่ามีธุระต้องทำ
แต่ทางครอบครัวยืนยันว่าไม่เคยรู้จัก
กับนายประสิทธิชัยผู้ต้องหามาก่อน
แต่ที่แม่บ้านแม่ครัวเขาจำได้
ก็เพราะว่าพอจับตัวได้เห็นข่าวเห็นหน้าไง
เห็นหน้าในข่าวแล้วก็นึกย้อนไปเอ๊ะ
งานศพเมื่อวันก่อนเห็นผู้ชายคนนี้
มามอบเงินสองพันทำบุญงานศพน้องกวาง
แสดงว่าในคืนที่สองในพิธีสวดพระธรรมศพของน้องกวางเนี่ย
ก็ประมาณช่วงวันที่สิบ สิบเอ็ดใช่ไหมเพราะก่อเหตุเก้ามกราคม
ช่วงเวลานั้นนายประสิทธิชัยไปใช้ชีวิตตามปกติ
แล้วก็ แม่ครัวบอกว่าเห็นจำได้เลยเนี่ยจำหน้าได้เลย ไปงานศพ
พอจับคนร้ายได้โอ้โห
อะไรจะใจคอได้โหดเยี่ยมเลือดเย็นขนาดนั้น
ท่านผู้ชมครับก็อย่างที่ตำรวจบอกในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับ

ในการที่จะให้การอะไรยังไงก็ได้
วกวนจะกลับคำให้การกี่ครั้งกี่หน
ก็แล้วแต่แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทำคดีนี้

ที่มัดตัวมัดพฤติกรรมของผู้ต้องหาคนนี้
จากการที่แถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวานนี้นะครับแล้ว
นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาก็ได้
เพื่อจะให้นักข่าวได้สอบถาม
เกี่ยวกับพฤติกรรมในการก่อเหตุด้วยเนี่ย
เท่าที่ฟังดูแล้วจับใจความได้
นายประสิทธิชัยจะพยายามบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเจตนาหรือจงใจจะฆ่าคน
กราดยิงเพื่อจะชิงทอง
อย่างเช่นกระสุนนัดแรกที่ยิงใส่รอปภ.

ที่โดนน้องไทตันจนเสียชีวิต

ที่ยิงพนักงานสาวร้านทองเสียชีวิตไปหนึ่งศพ

แต่เป็นเพราะพอยิงไปแล้วถุงมือมันติดไกลปืน
ก็เลยต้องพยายามสะบัดหรือว่าเหนียวไกลซ้ำ
ส่วนที่เหลือยอมรับว่าเป็นเรื่องของอารมณ์พาไปแล้ว หมายความว่านายประสิทธิชัยผู้ต้องหาปฏิเสธ ปฏิเสธความจงใจที่จะฆ่าคนตายอะ ใช่
อยากจะให้ข้อหามันเบาลงหรืออย่างไร
คุณพ่อของน้องกวางพนักงานสาวร้านทองโอโลล่านะ

แล้วบอกว่าเป็นทหารรับราชการอยู่ในชายแดนใต้มาเป็นสิบปี

ปืนมาเกือบทุกชนิดเพราะฉะนั้นไอ้แบบยิงปืนแล้วถุงมือติดเนี่ย
พ่อบอกไม่เชื่อ ที่ยิงน้องกวางลูกสาวของพ่อสี่นัดเนี่ย
พ่อบอกจะมาบอกว่าโอ้โหเพราะว่าถุงมือมันติดไกลปืน
ก็เลยต้องเหนียวไกลซ้ำเนี่ยไม่จริงเชื่อว่าเป็นเพราะเจตนาแน่
จงใจแน่เป็นความโหดเยี่ยมของคนร้ายแน่นะครับ
เดี๋ยวลองย้อนไปฟังตรงนี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วเดี๋ยวจะได้ฟังคุณพ่อด้วยนะที่นายประสิทธิชัย
ให้สัมภาษณ์ผ่านสายโทรศัพท์ในการแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เกี่ยวกับเรื่องถุงมือขัดไกลปืนเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปฟังนะครับ
ขึ้นไปที่ ตู้กระจกเนี่ยผมได้หันปลายกระบอกปืนไปที่ผู้หญิง แล้ว ถุงมือครับที่ว่าใส่อยู่เนี่ย มันเข้าไปขัดในโกศของปืนครับ แล้วพอผมดึง ดึงจะพยายามดึงถุงมือให้ขยับออกเนี่ย มันได้ยิง ออกไปสองนัดครับ คือเหมือนแบบมันมัน
ติดถุงมือคากงไกมันไม่ใช่นะครับปืนปืนประเภทนี้
ภาคใต้มาเก้าปีนะครับ การใช้ปืนเนี่ยในระยะเก้าปี
มือมันเล็กมันก็มันมันรัดมือมันไม่มันไม่พอง
แล้วไกลปืนเนี่ยเวลา กระสุนเข้ารังเพลิงไปแล้วเนี่ย
ยิงนัดที่หนึ่งไปแล้วนัดที่สองไกลปืนมันจะอ้าอ้ามากกว่าเดิม
มันไม่สามารถที่จะติดได้เลยเป็นเป็นไปไม่ได้ที่ว่าถุงมือจะติด
นี่นี่ไม่ใช่ปืนอัตโนมัตินะครับ
มันต้องเหนียวไกลถึงจะออกปั้ง

มันไม่ใช่อัตโนมัติปลืดไปได้ไม่ใช่ครับ
นี่ฮะที่คุณพ่อบอกฟังแล้วแบบโอ้โหโมโหมาก
ที่ผู้ต้องหามาอ้างเรื่องถุงมือติดไกลปืน
นะครับแล้วคนอื่นอื่นที่เสียชีวิตเนี่ย
นอกจากน้องกวางลูกสาวคุณพ่อแล้วเนี่ยมีอีกสองศพนะมีคนเจ็บอีกสี่คนจากการถูกยิง
พ่อของน้องกวางบอกว่า ไม่เชื่อเลยที่ผู้ต้องหาพยายามจะบอกว่าไม่เจตนาเนี่ย
เจตนาจะยิงถึงขนาดนี้เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลองไปฟังนะครับ

แล้วมัน มันมัน เหมือนกับว่ามันอารมณ์มันมัน มันมันหลุดไปแล้วครับ ได้กบเป็นไส้ ก็ต้องกล่าวคำ
เสียใจและขอโทษด้วยครับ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
ยิงได้ลงคอแล้วยิงไปตั้งสี่นัด ใครขวางหน้ายิงหมดอะ ก็น้องที่บาดเจ็บก็โดนยิงซ้ำอะทุกคนโดนยิงซ้ำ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

แล้วยังไปมีหน้าตาทำหน้าตาไม่เหมือนไม่รู้สึกรู้ร้อน

คือเขาไม่มีจิตสำนึกที่ ที่ตัวเองกระทำความผิดเลยนะครับ
ไม่มีจิตสำนึก
วันนี้นะครับในมุมมองของบิดาของน้องกวางนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ยังมองว่าส่วนตัวนะเชื่อว่าครอบครัวของผู้ต้องหาต้องมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้
แม้จะไม่ได้ร่วมก่อเหตุโดยตรงแต่อาจเข้าข่ายการช่วยเหลือสนับสนุน
เพราะว่าระยะเวลาในการก่อเหตุมันหลายวันมากกว่าจะจับได้สิบสามวัน
จักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุกับคันที่เอาไปเก็บเอาไปจอดที่บ้านของครอบครัว
เชื่อว่าถ้าเป็นคนที่รู้จักคนใกล้ชิดคนบ้านเดียวกันเนี่ย
พ่อของน้องกวางบอกว่าเห็นปุ๊บเห็นจากข่าวเนี่ยต้องรู้
แต่อันนี้เป็นมุมมองของคุณพ่อของน้องกวางนะ
เขาก็บอกว่าเขาก็อยากให้ตำรวจเนี่ยขยายผลต่อไปด้วย
ไม่ใช่แค่ตัวนายประสิทธิชัยคนเดียว ค่ะ
แต่ถึงแม้ว่านายประสิทธิชัยจะให้การอย่างไรก็ตาม
ตำรวจก็เน้นที่พยานหลักฐาน
เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ชัดว่าตั้งใจยิงหรือไม่ตั้งใจยิง
เตรียมตัวมาการอะไรต่างเนี่ยต่อให้ปฏิเสธยังไงหลักฐานมันมัดตัวแน่นนะคะ
ทีนี้ค่ะระหว่างการแถลงข่าวที่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมฟังไป
ตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหาบอกว่าเตรียมจะมอบตัวอยู่แล้ว
ตั้งใจจะมอบตัว ยี่สิบสี่ มกราคมก็คือวันนี้
เพราะว่าติดภารกิจติดกิจกรรมที่โรงเรียน
อยากทำกิจกรรมที่โรงเรียนก่อนแล้วค่อยไปมอบตัว
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่โรงเรียน
โรงเรียนที่ผู้ต้องหาเคยเป็นผู้อำนวยการที่สิงห์บุรี
ไปถามว่ามีกิจกรรมอะไรที่โรงเรียน
ถึงขั้นที่ว่าโอ้โหไปก่อเหตุยิงคนตายสามศพ
คนเจ็บไปสี่คนไปชิงทองเขามาเนี่ย
กิจกรรมอะไรที่มันสำคัญมากไปกว่าที่จะไปมอบตัว
ทางโรงเรียนบอกว่าก็
จริงก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษนะ
แต่โรงเรียนปิดอยู่นะคะหลังเกิดเหตุเนี่ย
เขาได้มีการสั่งปิดโรงเรียนสองวัน
ที่ปิดก็เพราะว่าอยากจะให้คุณครูที่อยู่โรงเรียนนี้
น้องหนูนักเรียนที่อยู่โรงเรียนนี้
ได้พักใจได้ทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวจะเปิดเรียนอีกทีวันจันทร์นะคะ
แล้วทางโรงเรียนก็บอกว่า ยี่สิบสี่ มกราคมวันนี้
ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษนะคะ
แต่ที่จะมีกิจกรรมจริงเนี่ย
ก็คือจะมีงานตรุษจีน
จะจัดเลี้ยงครูนักเรียนทั้งโรงเรียน
สั่งข้าวหมูแดงขนมไอศครีมมาเลี้ยงกัน

แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่ถึงขั้นที่ว่าโอ้โห

ติดภารกิจติดกิจกรรมสำคัญของโรงเรียนนะ
คนในโรงเรียนเขาช็อกมากนะคะ
ที่ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้ร้ายกราดยิงชิงทอง
ตอนนี้เพิ่งจะพอทำใจกันได้บ้าง
แล้วก็สามารถให้ข้อมูลกับนักข่าวได้บ้างก่อนหน้านี้

เขาบอกว่าไม่อยากให้ข้อมูลจริงเพราะทำใจไม่ได้
เพราะใกล้ชิดคลุกคลีกับคนก่อเหตุมานานนะคะ
ไม่กล้าจะให้ข้อมูลอะไรตอนนี้พอทำใจได้

เคยร่วมงานกับตัวผู้ต้องหาที่ตอนมาเป็นผู้มนุยการเนี่ยนะ
เขานิสัยดีนะเรียบร้อยนะอ่อนน้อมถ่อมตนนะ
ไปไหนมาไหนยกมือไหว้ตลอด
นักการพานโรงเขายังยกมือไหว้เลย
ไหว้กันวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบ
เป็นผู้มนุยการที่คุณครูทุกคนอยากจะให้มาทำงาน
อยากจะให้มาช่วยยกระดับโรงเรียนให้ดีขึ้น
แต่กลายเป็นว่าหน้ามือเป็นหลังอะไรก็ไม่รู้
กลายเป็นแบบเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าคนตายอย่างนี้นะคะ

นายประสิทธิชัยตอนเป็นผอโรงเรียนเด็กๆรักมาก
แต่สุดท้ายแล้วแม้ทางโรงเรียนจะต้องเจอกับมรสุมที่ว่า
ผู้นำโรงเรียนกลายเป็นผู้ร้ายเจ็บช้ำและช็อก
แต่ทางโรงเรียนก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อดำเนินการต่อน้องนักเรียน
ยังต้องมาโรงเรียนคุณครูยังต้องสอนหนังสือนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงบุคลากรในโรงเรียนนี้ดูหน่อยนะคะ
ผอท่านได้ตั้งความหวังไว้ว่าวันที่ยี่สิบสี่นะ
ท่านจะเลี้ยงอาหารเด็ก อาหารกลางวันเด็ก
คือจะเลี้ยงข้าวหมูแดง แล้วก็ไอไอศครีม
บอกว่าไม่อั้นเลี้ยงเต็มที่ให้เด็กได้กินอยากให้ถึงตัวเด็ก
อะค่ะ อยากทำให้เด็ก อืม อยากทำให้ เด็ก เป็นความตั้งใจ นะคะ

ตังค์เด็กมาช่วยงานเนี่ยแกให้นะ

เพราะเด็กก็ยังคอยพวกเราอยู่นะ

ก็มีความห่วงใย เออมีความห่วงใย

คือเราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย

เพราะเราจะห่วงกันแต่เรื่องงาน

รับการประเมินนิเทศกันอย่างนี้
เราไม่ได้ คิดว่า

พฤติกรรมที่โรงเรียนอย่างหนึ่ง
โอ้โหไปก่อเหตุโหดเยี่ยมได้แบบ

นายประสิทธิชัยผู้ต้องหาเนี่ย

เพราะว่าจำนวนนักเรียนค่อนข้างน้อย

ทางโรงเรียนก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องนี้

เดี๋ยววันจันทร์ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้

จังหวัดสิงห์บุรีจะเข้ามาพูดคุย

บุคลากรครูในโรงเรียนนี้นะคะ

ขึ้นมาแทนที่ตำแหน่งของนายประสิทธิชัย
ผู้ต้องหาจะได้ดำเนินการต่อ

โรงเรียนก็ต้องทำการเรียนการสอนกันต่อ

ห้าสิบสองคน เรียนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นายประสิทธิชัย
ไปกราดยิงที่ห้าง
โรบินสันลพบุรี เ ก้า มกราคม ค่ะ

เสียชีวิตสามศพบาดเจ็บสี่คนนะครับ

นายยุทธการชุนสนิท

ซึ่งไปยืนเลือกซื้อทอง

ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ

ช่วงสองสามวันนี้หากไม่มีไข้อะไร

ภรรยานะครับก็คือนางสุภาวดี

ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นเหมือนกันนะฮะ

เพราะว่าต้องทำกายภาพบำบัดที่แขน

ถูกยิงคนแรกเลยฮะตอนนั้นยืน
หันหลังกำลังดูลูกค้าที่

ดูความปลอดภัยด้านในอยู่หันหลังให้กับคนร้ายที่เข้ามาทางประตูหน้าห้าง

ตอนนั้นกระสุนเข้าแถว ด้านหลัง

แล้วก็อีกคนนึงนะครับก็คือพนักงานสาว

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุลาลงกร
ตอนนี้แพทย์อนุญาตให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้แล้ว
ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ
และนัดให้ไปตรวจอาการอีกครั้งทุกสองสัปดาห์
นี่อยู่ในร้านทองโลล่านะครับร้านเดียวกับน้องกวาง
นางสาวธิดารัฐเลยนะครับที่ถูกยิงเสียชีวิต
นางสาวเปรมิกา ถูกยิงเข้าที่หน้าอกทางด้านฝั่งขวา
มีเลือดออกในปอดแล้วก็ถูกยิงเข้าที่ขาด้านซ้ายด้วย
อาการดีขึ้นกลับมาพักฟื้นที่บ้านแต่ยังเดินไม่สะดวก
น่ากังวลก็คือเส้นประสาทเนี่ยยังประสานกันได้ไม่เต็มที่
หมอบอกว่าอาจต้องใช้เวลา สามถึงหก เดือนนะฮะ
ถึงจะกลับมาได้ตามปกตินะครับในการที่จะใช้ชีวิต
ในการเดินในการยืนในการลุกในการนั่งแต่ไม่รู้ว่าจะเต็มร้อยหรือเปล่า
ซึ่งตอนนี้เธอก็กังวลนะฮะไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย
จะกลับไปทำงานได้ตามปกติหรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามอาการไปนะครับทางโทรศัพท์นะฮะ
ซึ่งคุณเปรมิกาก็เล่าถึงอาการเอาไว้นะครับ
ค่ะดีดีขึ้นเรื่อย จะกลับไปทำไหมครับหรือว่าไม่ไม่ไม่ไม่ทำแล้วหรือว่ายังไง
เอ่ย เอ่อขายทองเหรอ อืมตอนนี้อ้อยังไม่ได้คิดเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยคืออ้อยังเดินไม่ได้เลย ครับ อืม
แล้วก็แขนยังใช้ไม่ได้
จะเปลี่ยนงานใหม่เพราะก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
เพราะว่า เขาโดนตัด ชิ้นส่วนกระดูก ในส่วนหายปลาร้าออก
แต่ตอนนี้คือก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาลรักษาตัวที่บ้านเนาะ
ค่ะเขาให้มาพักฟื้น ค่ะ น่าจะพักฟื้นนานไหมครับประมาณเท่าไหร่ได้
ก็ หมอบอก ว่าในส่วนของระบบเส้นประสาทที่ ที่แขนอ่อนเนี่ยที่ใช้การไม่ได้เลยเนี่ย เป็นปี
มันใช้เวลา สามถึงหกเดือน เออเพราะว่าเส้นประสาทอะมันยาววันละเม
อันนี้ที่หมอบอกก็มานะค่ะแล้วก็ก็รอดูก็ก็ดูตัวเองไปเรื่อยนะคะ
นอกจากเงินช่วยเหลือเยียวยาค่ารักษาพยาบาลแล้วเนี่ย
ผมว่าต้องดูเรื่องของอาชีพการทำงานของเขาต่อไปในอนาคตหลังจากหายเจ็บด้วยนะ

เพราะว่าเป็นการบาดเจ็บขณะทำงาน
สมมุติถ้าผมเป็นเจ้าของร้านทองนะ

เพียงแต่ว่าถ้ายืนไม่สะดวกยืนหน้าเคาน์เตอร์ไม่ได้ เอาจริง

ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคนเจ็บด้วยนะคะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะออกจากโรงพยาบาลกันแล้ว

บางคนยังรักษาตัวอีกตั้งครึ่งปี

เมื่อเก้ามกราคมที่ลบบุรีเนี่ย

พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล

เพราะคนที่เข้าไปช่วยเหล่านี้เขาก็ไม่ได้ออกมาบอก
ผมไปช่วยนะผมอุ้มคนเจ็บไปโรงพยาบาลนะ

ใช่ค่ะและทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่า

เขาได้มีการโพสต์คลิปคลิปนี้ค่ะ
เป็นคลิปที่เขาไปถามถ่าย

อาการดีขึ้นไหมเดี๋ยวลองดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ

พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันเนาะ อ่า อยากให้เขาคุยเองแหละ ครับผม ค่ะพี่ อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่รบกวนดีกว่าค่ะ ครับพี่ ได้กลับแล้วนะครับ เย็นๆก็น่าจะได้กลับใช่
ไหมครับ พรุ่งนี้ ครับน่าจะไม่เกินสักสามสี่โมงครับ
ครับผม ดีใจดีใจที่ได้ยังได้เจอ

จอคนไม่ดีแค่คนเดียว แต่เราเจอคนดีๆเยอะแยะเลย ครับผม โอ้ย มองโลกในแง่ดีมาก

มันไม่ดีมาแล้ว

ถึงมีเรื่องดีๆเข้ามา
เราแค่โชคร้ายเฉยๆ

ฟาดเคราะห์ฟาดโศกแล้วค่ะ

แหละช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คลื่นมันจะไม่ค่อยมีเลยนะอยู่ในตึกมัน มันจะอับสัญญาณ ค่ะ ครับพี่ยังไง

ก็ต้องขอบคุณพลเมืองดีหลายคนเลยนะคะ

ทหารสี่นายนี้เขาอยู่ในเหตุการณ์พอดี

และเขาเป็นคนไปช่วยนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
และคลิปเมื่อสักครู่นี้คือทหารทั้งสี่นายนี้
คุยกับสามีของคุณเปรมิกา

ใช่ค่ะคุยกับสามีเขา
ว่าอาการความคืบหน้าเป็นยังไงหายดีหรือยัง
หลังจากช่วยแล้วก็ยังถามถ่ายไง
ว่าตอนนี้ดีขึ้นไหมเป็นยังไงบ้าง

พลเมืองดีทั้งสี่นี้นะคะก็คือ

สิบเอกคมกริตเบญจปรีชาสิทธิ์
นายสิบพยาบาลชุดปฏิบัติการรบพิเศษ
กองพันรบพิเศษที่สองกรมรบพิเศษที่หนึ่ง
สิบโทชัยพลพุทธิในสิบการช่างและทำลาย
ชุดปฏิบัติการรบพิเศษกองพันรบพิเศษที่สอง
กรมรบพิเศษที่หนึ่ง สิบโทปกรณ์ละออง
เจ้าหน้าที่กรรมวิธีข้อมูลกองพันเสนารักษ์ที่หนึ่ง
และนางสาววราพรวรพัฒน์พยาบาลวิชาชีพ

ซึ่งก่อนหน้านี้ทางผู้บัญชาการทหารบกก็ชมเชยไปแล้ว
สำหรับทหารทั้งสี่นายที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บ
ในเหตุการณ์นี้นะคะยังมีพลเมืองดีคนอื่นด้วยนะคะ
หลายคนเลยในเหตุการณ์ที่เขาเข้าไปช่วยคนเจ็บ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็ชื่นชมด้วย
คือทั้งสี่นายเนี่ยนะฮะตอนที่ไปช่วยเหลือ
วันที่เกิดเหตุเก้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้โหชุลมุนวุ่นวายแล้วก็ช่วยคนเจ็บจนนำส่งโรงพยาบาล
จนเขาแบบไม่ได้เจ็บอะไรไปมากไปกว่านี้

นายนี้ไม่ได้ไปเป่าประกาศอะไรนะครับ

ไม่ได้ไปบอกไปพูดว่า
โอ้โหวันนี้เราไปช่วยคนเจ็บมา

แล้วที่ทราบกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เพราะว่ามีคนในพื้นที่

ที่เขาถ่ายภาพถ่ายคลิปอะไรกันเนี่ย

ก็เอ๊ะสี่คนนี้ทำไมดูคุ้นเป็นทหารหรือเปล่า

เป็นกำลังพลสังกัดอยู่ที่จังหวัดลบบุรี
ก็ถามหาตามหาว่าเออคือใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็พบว่านี่คือทหารทั้งสี่นายเนี่ยฮะผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง อย่างที่คุณเขมสอนบอกว่าชื่ออะไรบ้างยศตำแหน่งอะไรบ้างอยู่ชุด ไหนปฏิบัติการตรงไหนบ้างใช่ค่ะ อืม

ค่ะ นี่ฮะโอ้โห

บางคนก็เป็นคนที่เข้าไปที่ห้างพอดี

เขาก็ไปช่วยคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
อะไรอย่างนี้หลายคนก็ต้องชื่นชมทุกคนนะคะ

ก็คือตอนช่วงที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น

ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง

ใช่ค่ะทั้งรางวัลนำจับอย่างเป็นทางการ

ตอนนี้คนถามเยอะว่าตกลงแล้วใครจะได้รางวัลนำจับนี้

แต่ต้องขออนุญาตปกปิดเอาไว้

ตำรวจเขารู้ว่าใครแจ้งเบาะแสให้เขา

เพราะว่าแต่ละคนเขาก็แสดงตัวกันหมดนะครับ
ยินดีพร้อมที่จะมามอบรางวัลนำจับ

หากนับรวมเฉพาะหน่วยงานหลัก
ยอดเนี่ยสูงไปถึงเจ็ดแสนบาทแล้ว

แต่มันก็เทียบกับชีวิตคนที่สูญเสียไปไม่ได้หรอกใช่ไหม
ศพกับบาดเจ็บอีกสี่

ให้กับเจ้าหน้าที่ให้กับพลเมืองดีที่แจ้งเบาะแส

แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งแสนรวมเป็นสองแสน

ประกาศให้รางวัลนำจับตั้งแต่แรกเลยนะครับ

ตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะฮะ
ก็เป็นพื้นที่ลบบุรีเนี่ยนะครับ

และติดตามการบริหารงานตำรวจ
หรือกตตรหนึ่งแสนบาท
กองบังคับการกองปราบรามหนึ่งแสนบาท
แล้วก็ทางบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต

เมืองไทยประกันภัยหนึ่งแสนบาท

ก็ยอดรวมทั้งหมดนะฮะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน

นี่ก็คือบรรดาเพจต่างนะครับ
ที่เขาก็ประกาศเอาไว้

ก็ประกาศไว้ตั้งแต่แรกสามหมื่น

เสียโป้ค่ะเสียโป้เขาเคยโพสต์เอาไว้
เดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมา

ก่อนจะไปติดตามคดีไอซ์หีบเหล็กนะคะ

เกี่ยวกับคดีกราดยิงชิงทองร้านทองอโรร่า

คนถามถึงเรื่องของรางวัลนำจับกันเยอะ
เมื่อสักครู่นี้คุณภาคภูมิบอกไปแล้วรวมๆแล้วก็

รางวัลนำจับก็จะมอบให้กับคนที่แจ้งเบาะแส
นำมาซึ่งการจับกลุ่มคนร้ายได้

เขาเสนอตัวจะให้รางวัลนำจับ

แต่จะให้ก็ต่อเมื่อเป็นการจับตายเท่านั้น

จับตายได้มีเงินรางวัลนำจับให้ห้าแสน

ที่มีสิทธิ์รางวัลนำจับนี้
ในกรณีคนร้ายขัดขืนการจับกลุ่ม
ห้ามประชาชนไปฆ่ามันนอกจากไม่ได้รางวัลแล้วยังโดนคดีด้วย
อันนี้ถูกต้องเพราะว่าการวิสามันคนร้ายเนี่ย
ก็คือเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ถ้าเกิดคนร้ายขัดขืนต่อสู้อะไรแบบนี้นะคะ
ดังนั้นนะวันนี้จับคนร้ายได้
นายประสิทธิชัยอยู่ในเรือนจำระหว่างการฝากขัง
เงินรางวัลนำจับนี้จะยังไง

ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามมาเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ก็ให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเนาะ ครับผม อืมก็สรุปคือก็ไม่ต้องจ่าย

แล้วมีการวิสามันเขาก็จะมอบให้กับตำรวจ
ใช่ค่ะแม่ของเสียโป้ก็บอกทีมข่าวเหมือนกันว่า

คือดูข่าวแล้วอารมณ์มันพาไป

ก็เลยโพสต์แบบนี้ออกไป นี่นะแม่นะคะแม่เสียโป้ นายอภิรักษ์ชัดอานนท์
มีคนหนึ่งที่ก็โดนหางเลขไปกับเขาด้วยนะคือความจริงแล้วสังคมออนไลน์เนี่ย
ถ้าจะพูดถึงแง่ดีแล้วก็มีประโยชน์มันก็มีเยอะ
จริงค่ะ ตำรวจก็บอกโอ้โหช่วยแจ้งเบาะแสจับสังเกตสังกาอะไรเยอะแยะไปหมด
แต่อีกมุมหนึ่งมันก็มีโทษสำหรับคนที่ทำอะไรที่มันไม่ดีนะหรือไม่คิดให้รอบครอบ
อย่างกรณี ภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ย ก็ถูกเอาภาพไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงหลายคน
คนนั้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าหนึ่งในนั้นคือภาพของคุณบุ๋มปนัดดา ค่ะ
นี่ฮะ ดารานักแสดงชื่อดังอดีตนางสาวไทยเนี่ยนะครับ
คุณบุ๋มมนัดดาโพสต์ภาพนี้เองเลยนะครับ
ขอความกรุณางดแชร์ด้วยนะคะ
คืองงมาก ภาพของเธอชัดๆใครที่ได้รับแบบนี้เนี่ยช่วยด่ากลับคนส่งด่วน
ที่จริงยังมีคลิปผู้หญิงอาบน้ำก่อนหน้าอีกคลิปนึง
ที่หาว่าเป็นภรรยาผู้ต้องหาใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็ไม่ควรส่งต่อ
มันเป็นการละเมิด แล้วก็เป็นภาพที่เธออยู่ในชุดที่ลักษณะบิกินี่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีไปคุยกับ ค่ะ
บอกว่าโอ้โหเสียความรู้สึกมากคือส่วนตัวก็ติดตามข่าวนี้มาตลอดเพราะเป็นคดีดัง ยิ่งคนร้ายก่อเหตุแบบอุกชะกัน
ยิงเด็กเสียชีวิตด้วยตอนนั้นยังรู้สึกเลยว่าอยากให้ผู้ต้องหาถูกลงโทษถึงขั้นประหารชีวิต
นี่ฮะคุณจักรีนบอกข่าวบันเทิงเราไปสัมภาษณ์มา
ซึ่งคุณบุ๋มมนัดดาบอกว่าพอมาเจอกับตัวเองนี่โอ้โหรู้สึกแย่มาก
ผมโกรธโจรชิงทองไหมโกรธมากตั้งแต่รู้ข่าวอยู่แล้วเพราะว่ามีเด็กตายด้วยถูกไหมฮะเราก็นึกในใจเรามีลูกเนาะพาลูกไปเดินห้างแล้วลูกโอ้โหล่วงคามืออย่างเงี้ย ไม่มีพ่อแม่ คนไหนรับได้หรอกลดโทษได้จากประหารชีวิตเหลือเพียงจำคุกตลอดชีวิตหรือยังไงก็ตาม ประหารเถอะแล้วก็ประหารไปเลยก็ได้เพราะดูเหมือนว่าเขาเองก็ไม่ได้สำนึกอะไรตัวเราโดนอย่างนี้อีกโหตอนนี้แบบสภาพจิตใจบุ๋มแย่มากอะ
จงใจมั่ว เออมั่วด้วยเห็นอาจจะเห็นด้วยทรงหน้าอกใหญ่ๆเหมือนกัน
เราก็ปล่อยให้โจรชิงทองกราดยิงชิงทองเนี่ยเขาก็เป็นคนร้ายไปคนเดียว
ค่ะ เราไม่ต้องไปเป็นคนร้ายกับเขาด้วย
ใช่ค่ะคือตำรวจเองก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่แชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
นำมาซึ่งการจับกลุ่มคนร้ายครับแต่มุมที่มันเป็นข่าวลวง
ข่าวที่ยังไม่ชัวร์ว่าจริงไม่จริงอย่าเพิ่งไปแชร์กันคนอื่นจะเดือดร้อน
กรณีคุณบุ๋มเนี่ยผมว่าเขาเห็นเขาก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่หรอกใช่
บุ๋มปนัดดาพิธีกรดาราชื่อดังอดีตนางสาวไทยจะไปเป็นภรรยาผู้ต้องหานู้น

ก็รู้อยู่แล้วก็ไปแชร์อย่างนี้สนุกมือมันมืออะไรอย่างนี้นะฮะ

นะครับทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดี